ถ้าเกิดว่านับย้อนดูเวลาก็ครบหนึ่งเดือนเต็มพอดีนะ
หลังจากที่เกิดคลิปเหตุการณ์ก็คือจำกันได้ใช่ไหมคะ
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายวุฒิชัยปิ่นวงอายุ ยี่สิบสาม ปี

เพราะหึงอดีตภรรยาที่มากับแฟนใหม่
เขาบอกว่าเขาทำใจไม่ได้ที่อดีตเมียรักมากับสามีใหม่

ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนนะคะ
เขาบอกว่าคือเหมือนว่าคดีมันไม่มีความคืบหน้านะ
เขาก็เลยเนี่ยคุณผู้ชมเดินทางมานะคะ
คุณแม่ก็คือนางยวงศรีตระกูลใต้อายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นชาวบ้านตำบลวังหินอำเภอแม่ท้าจังหวัดลำปางค่ะ
วันนี้ตัดสินใจค่ะเดินทางไปที่สพแม่ทะนะคะ
เพื่อไปติดตามความคืบหน้าคดีที่ลูกชาย
ถูกนายวุฒิชัยปินวงอายุ ยี่สิบสาม ปีขับรถกระบะถอยชน
เพราะความหึงหวงอดีตเมียรัก
ที่เห็นว่าลูกชายขับรถมาส่งอดีตภรรยา
จนรถพังเสียหายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่มาดูเนี่ยสภาพรถก็คือยังเหมือนเดิมเลยนะคะ

คุณแม่พอมาเห็นแล้วถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะคะ
คุณแม่เดินไปดูสภาพรถของลูกชายค่ะ
แล้วก็บอกว่ายังคงรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
แม้ว่าเวลาจะผ่านไปแล้วหนึ่งเดือน
เพราะว่าลูกชายตอนนั้นเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด

วันนี้มาติดตามความคืบหน้า
เนื่องจากทราบมาว่าตำรวจจนถึงตอนนี้หนึ่งเดือนผ่านไปแล้ว
ยังไม่ส่งสำนวนให้อายการเพื่อสั่งฟ้อง
แต่เอาล่ะคุณแม่บอกว่าหลังจากที่ได้มีการพูดคุย

ก็พอจะทราบแล้วนะคะจริงแล้วคดีมีความคืบหน้าไปมาก
เหลือเพียงรอเอกสารบางรายการ
และเอกสารการประเมินความเสียหายของรถลูกชาย
ขณะนี้ลูกชายเนี่ยก็กลับไปทำงานแล้วนะคะ
แต่ก็ยอมรับว่ายังคงเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
ใจเป็นไงบ้างครับแม่ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าใดเจ้า เพราะอะไรฮะ ยังกังวลว่าเรื่องไปถึงไหนจะได้ และยังเรื่องรถก็ยังค้าอยู่เจ้า ยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยลูกชายยังคงต้องผ่อนรถคันที่ได้รับความเสียหาย
แต่หากดูจากสภาพรถแล้วนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือเปล่า
แล้วก็ยังไม่ทราบว่าจะเรียกร้องทางแพ่งกับคนก่อเหตุได้หรือเปล่า

ทราบว่าตัวผู้ก่อเหตุไม่มีทรัพย์สินพอ
ที่จะเรียกร้องทางแพ่งได้ก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยยิ่งเครียดไปมากกว่าเดิมด้วยนะคะ

เกิดขึ้นบนถนนภายในชุมชนระหว่างบ้านศพเมาะห้วยรากไม้
หน้าโรงงานมงคลก่อสร้าง

จุดเกิดเหตุวันนั้นเนี่ยมีชาวบ้านก็พยายามที่จะห้ามปลาม
คันนี้ได้รับความเสียหายแล้วก็มีรถของชาวบ้าน
อีกหนึ่งคันที่เขาจอดอยู่ก็ได้รับความเสียหายด้วยค่ะ